คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่ข่าวของนักแสดงรุ่นใหญ่พ่อรองเขามูลคดีกันบ้างดีกว่านะ
ล่าสุดเนี่ยหลายคนตกใจเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพของพ่อแล้วก็เป็นห่วงด้วยเพราะว่าพ่ออายุประมาณนี้แล้ว
แต่แบบยังลุยงานเจ็ดวันโหมงานหนักขนาดนี้นะฮะ
ก็เลยมีเลือดไหลซึมออกมาตอนนี้รักษาตัวจนอาการดีขึ้นแล้ว
แล้วก็แอบบ่นคุณพ่อกับสื่อเบาด้วยนะ
เรื่องที่เคยขอให้คุณพ่อเนี่ยพ่อหยุดเถอะงานในวงการบันเทิง
พักได้แล้วตอนนี้พ่อรองอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวด้วยหลายต่อหลายอย่างแต่ก็นั่นแหละค่ะ
เรื่องที่ขอมันไม่เป็นผลเพราะว่าตอนนี้พ่อรองยังมีความสุขในการรับงานละครต่อเนื่อง
และที่สำคัญคือที่พี่ยุ้ยเป็นห่วงคืออะไร
พ่อรองขับรถไปทำงานด้วยตัวเองคุณผู้ชม
ยุ้ยบอกว่างานคือความสุขของพ่อยังไงก็ต้องยอมเขาละค่ะงานนี้
ช่วงก่อนที่พ่อเข้าโรงพยาบาลก็จะมีเรื่องของแบบเหมือนกระเป๋าในลำไส้
ที่พอพอแตกแล้วเหมือนพอเลือดออกข้างในเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนพอคนเลือดออกเยอะเขาก็จะแบบหมดแรงเหมือนช็อกไปอะไร
ก็ต้องคอยไปเช็คตรงนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่องานแน่น
ค่ะเพราะว่าเคยบอกว่า พ่อหยุดเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ปีนี้ยุ้ยรู้สึกเลยว่าพ่อแบบเวลาสังเกตเวลาพ่อเดินอะพ่อแบบช้าลงจะแบบไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคุยว่าพ่อลองหยุดไหมอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าถ้าพ่อหยุดพ่ออยู่ไม่ได้นะพ่อมีความสุขเวลาพ่อออกไปกองถ่ายได้
ไปเจอกับทุกคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เห็นด้วย นะ แต่อย่าง หนึ่งคือการทำงานของพ่อรองก็เป็นอีกวิธีคลายเครียดแล้วก็คลายเหงาด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพ่อรองแล้วก็พี่ยุ้ยด้วยนะ
ทุกวันนี้นะคะยังรอดูพ่อมีไลน์พ่อรองอะเนาะ
แกก็สวัสดีวันจันทร์อังคารถึงวันศุกร์แล้ว